ในวันนี้นะครับก็มีฟุตบอลนัดพิเศษครับ
มุทิตาจิต หกศูนย์ ระหว่างทีมอดีต
แมชนี้ครับจัดขึ้นเพื่อรำลึกพระคุณของสามบุคคลสำคัญ
บิ๊กหอยนายธวัชชัยสัจกุลและบิ๊กกร้องวิรัชชาญพาณิชย์
ลงสนามครบคันครับก็นำทีมมาโดยซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมือง
โค้ชแบนทศตวรรณศรีปานแล้วก็รวมไปถึงอดีตแบ็กซ้ายเอเชีย
อย่างดุสิตเฉลิมแสนนะครับนอกจากนี้ยังมีโค้ชวัง
รวมถึงนักเตะในยุคหลังนะครับอย่างโจ้ห้าหลาสารวุฒิชัยคำดี
และลีซอร์เทรเทพวิโนไทยครับซึ่งทางด้านบิ๊กหอยนะครับ
นายธวัชชัยสัจกุลรู้สึกดีใจนะครับที่บรรดานักเตะที่ปั้นมานั้นได้จัดงานนี้ขึ้น
และภูมิใจที่ได้เห็นทุกคนนั้นเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานด้วยการเป็นโค้ชที่มีชื่อเสียง
เพื่อร่วมกันพัฒนาวงการฟุตบอลไทยในอนาคต
ขณะที่ซิโก้กิริสักเสนาเมืองก็บอกว่า
ที่เรียกว่ามารวมกันมากที่สุดเลยทีเดียว
ทุกคนครับในฐานะนักฟุตบอลก็รู้สึกประทับใจ
และดีใจที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับบุคคลทั้งสาม

จนประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ครับ รวมทุกคนมาเนี่ยมันยากมาก แต่พอเราได้พูดคุยกันแล้วก็ส่งไลน์โทรศัพท์คุยกันโดยตรง ปรากฏว่าทุกคนยืนยืนยันมา เจ็ดสิบ กว่าคน ถ้าไม่มีทั้งสามท่านคงไม่มีซิโก้คงไม่มีหลายๆคนในนี้ ซึ่งเป็นกำลังกำลังหลักของทีมชาติไทยมาตลอด สิบถึงยี่สิบ ปี
สำหรับผลการแข่งขันนะครับก็ปรากฏว่าอดีตทีมชาตินะครับ
เอาชนะทีมรวมดารานักแสดงและก็ ผู้สื่อข่าว สายกีฬาแม่วรวุฒิคือไม่ ค่อยวิ่งนะเมื่อก่อน นะคุณวร
ที่นำทีมมาโดยเต๋าสมชายเข็มกลัดไป
แปด ประตูต่อหนึ่งครับ